ไฟไหม้ช่วงนี้นะความที่อากาศมันแห้ง แล้งด้วย อืม
แม้เขาจะบอกว่าถึงจะเข้าฤดูร้อนณเวลานี้แล้วนะคะ
ก็ต้องระวังเรื่องของฟืนไฟเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ความที่มันเป็นบ้านไม้มันก็ลามพอลามเสร็จมันลามไปหมดอะทั้งหลังทั้งหลัง
ไม่พอยายคนนี้ค่ะเก็บเงินสดสองแสนเอาไว้ในปี๊บ
จะเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับหลานไปหมดดูค่ะ
ไฟไหม้หมู่ที่สิบเอ็ดกำลังแรงเลยเนี่ย
กำลังดับเพลิงอยู่รอรถดับเพลิง
โอ้โหเวลาไฟไหม้เขาถึงบอกว่าโจรขึ้นบ้านสิบครั้ง
ไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวไปแล้วดูดิ
คนแก่เนอะท่านก็ชอบเก็บเงินสดไว้ในบ้าน

แต่พอเวลาหลายครั้งที่เราเห็นเหตุการณ์ว่าเวลาไฟไหม้เนี่ย

ไฟไหม้นะคะที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับสองนะคะ
อยู่ที่ตำบลบางป่าที่อำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าไปพยายามฉีดน้ำดับไฟ
คืออย่างที่ขวัญบอกว่าไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็วเพราะอะไร
เพราะตัวบ้านมันเป็นไม้ทั้งหลัง
ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้

มอเตอร์ไซค์สองคันจักรยานสองคัน
ข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านไปหมดเหลือแต่โครงจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงสายสายตอนประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ
หลานสาวเจ้าของบ้านบอกว่าอะไร
โอ้ยคุณนักข่าวบ้านหลังนี้เนี่ยยายอะยายหนูเองยายสร้อย
สร้อยดีแสนอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
อยู่บ้านหลังนี้กับลูกหลานเนี่ยรวมกันทั้งหมดแปดคน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยคือครอบครัวเนี่ยแต่ละคนก็ออกไปงานบวชญาติกันที่อำเภอโพธาราม
สายอยู่ดีมีเพื่อนบ้านโทรมาบอกเธอบอกว่า
เฮ้ยบ้านถูกไฟไหม้รีบกลับไปดูเร็ว
ก็กลับไปดูโอ้โหสภาพเหลือแบบนี้แล้วเหลือแต่ต่อ
แล้วมีเงินสดเกือบสองแสนที่ขวัญบอก
ยายสร้อยแกจะเก็บเอาไว้ในถังไว้ในปี๊บ
แล้วก็ยังเป็นเงินเก็บของหลานสาวอายุสิบเอ็ดปี
ที่เอาไว้เป็นทุนการศึกษาอีก หกพัน บาท
ปี๊บเนี่ยไหม้หมดเลยอย่างนี้ถูกไหม้จนหมดค่ะ
อันนี้อันนี้คือของน้องที่เก็บไว้ ก็คือไหม้ไปกับกองเพลิงหมดเลย
ไม่เหลือเลยใช่ไหม
ที่ของคุณยายล่ะครับ ไม่เหลือเลยค่ะ ไม่เหลือเลย

แล้วไม่ใช่แค่ยายเข่าสุดนะคุณ

คือเด็กเขาบอกว่าเขาเสียดายเงินเก็บ
ก็อยากจะเอาไปเป็นทุนการศึกษานะคะ
และยังเป็นสมบัติของยายที่ยายเก็บมาทั้งชีวิต

เรื่องที่เงินไปหมดแล้วอะเพราะอะไร
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวยายจะช็อกไปนะคะ
ตอนนี้ยายป่วยเป็นโรคหัวใจด้วย
สาเหตุคาดว่าแบบนี้น่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
เพราะสามวันก่อนเอาฟังนะคุณผู้ชม
บ้านมีเหมือนกับไฟมันติดติดดับอยู่ตลอดเวลา
เอาจริงแจ้งช่างมาดูแล้วแต่ไม่รู้สาเหตุ
จนกระทั่งเกิดเพลิงไหม้แบบนี้
แนวทางการช่วยเหลือครอบครัวนี้ทำอย่างไร
มียายสร้อยมีหลานสิบเอ็ดปีสิบสามปี
แล้วก็ทั้งครอบครัวด้วยเดี๋ยวเขาจะประสานนะคะ
ทางฝ่ายอบตในพื้นที่เนี่ยเข้ามา